ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ว่ากันด้วยเรื่องของเพื่อนบ้านหน่อย
ความจริงมีปัญหาเยอะหลายเรื่องหลายกรณี
แต่กรณีแบบนี้ไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกัน ค่ะ
กิ่งต้นมรุมหักไปใส่ต้นพริกของบ้านเพื่อนบ้าน
สุดท้ายเอาหินทุบหัวกันตายนะฮะ

เอาฝั่งผู้ตายก่อน ผู้ตายเป็นเจ้าของต้นมรุม ค่ะ
นี่นะฮะชื่อนางสาวจิลาพรใจเย็นอายุหกสิบสองปีนะครับทุกผู้ชมครับ
เสียชีวิต อยู่ที่บ้านประโคหมู่สามตะบนบ้านชวนอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิ
นี่ฮะไปเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นมะยมนะแต่ต้นมะยมเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วย
นี่นะครับ นอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านตัวเองนะครับบาดแผลเนี่ยมีด้านหลังศีรษะ
เป็นแผลฉีกขาดขนาดใหญ่แล้วก็ลึกด้วย ด้านข้างศีรษะก็มีแผลนะฮะ
เลือดไหลเต็มใบหน้าไปหมด บาดแผลนี่เลือดนี่ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงนี่เริ่มแห้งกรังละ
ตามตัวก็มีรอยถลอกเหมือนกับโดนลากนะ เหมือนกับโดนลากมา
อาจจะเสียชีวิตถูกทำร้ายแล้วถูกลากมาทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่
ทำให้ทราบว่าคือเพื่อนบ้านนะฮะค่ะนี่ฮะ
นายสมานเขียวนอกอายุหกสิบห้าปี
หลังก่อเหตุเอาหินทุบศีรษะเขาจนเสียชีวิตแล้วเนี่ย
หนีไปบ้านลูกสาวกับลูกเขยอยู่ที่โคราชนะครับ
อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชศรีมา
ก้อนหินก้อนนี้ฮะโอ้โหนี่ไม่ใช่เล็กนะ ค่ะ
ไม่ใช่เล็กนะครับต้องโมโหกันขนาดไหน
เอาหินทุ่มกันขนาดนี้ทุบกันขนาดนี้
คือพอลุงสมานแกก่อเหตุทำร้ายเพื่อนบ้าน
คือป้าจิลาพรจนเสียชีวิตแล้วเนี่ย
หนีไปโคราชแต่ลูกสาวกับลูกเขยพอทราบเรื่องเนี่ย
เขาเกลี้ยกล่อมพ่อค่ะแล้วก็ขับรถ
พาพ่อมามอบตัวที่สพบำเน็ตนรงค์ที่จังหวัดชายภูมิ
นั่งหันหลังอยู่นี่ฮะนี่คือลุงสมานนะครับ
ลุงสมานแกอ้างว่าอย่างนี้ฮะแกบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย
มันเริ่มตั้งแต่เมื่อวาน บ้านแกกับบ้านผู้ตายอยู่ติดกัน
ลุงสมานอ้างว่าเมื่อวาน ต้นมรุมของบ้านผู้ตาย
กิ่งมันหัก ร่วงลงมาใส่ต้นพริกของแก
นี่ต้นมะรุมบ้านผู้ตายนะฮะ เห็นไหมฮะนี่สูงอย่างนี้เลย
มันมีกิ่งเนี่ยมันหักลงมา ใส่ต้นพริกบ้านของแก
ลุงสมานแกบอกเมื่อวานผมก็ไม่พอใจ
นี่ต้นพริกโอ้โหต้นมรุมมันหักลงมานี่มันโดนหมดเลย ค่ะ
ผมก็ไม่พอใจผมก็ไปต่อว่าด่าทอ
จนมีปากเสียงกับจีราพรผู้ตายนะเมื่อวานนี้รอบนึงแล้วนะ
เช้าวันนี้ลุงสมานแกอ้างว่าผมก็ออกมารดน้ำต้นพริกที่อยู่หลังบ้านเหมือนเดิม
บ้านอยู่ติดกันอย่างนี้เลย ฝั่งของจิราพรเนี่ย
เขาก็ยังมาต่อว่าด่าทอต่างนานาอีกเกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อวาน
แต่คราวนี้ตอนเช้าวันนี้เนี่ย ลุกลามมาถึงด่าพ่อด่าแม่ด่าบุพการี
อันนี้ฝั่งของผู้ต้องหาเขาอ้างนะฮะต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วยนะครับ
คือทางลุงสมานบอกว่าทีนี้ก็โมโหตอนเช้าวันนี้นะ
แต่ยังไม่ได้ทำอะไรก็ข่มใจรดน้ำต้นพริกต่อ
แล้วอยู่ดี จีราพรเนี่ย ไปหยิบก้อนหินมา
โยนใส่ผมแต่ไม่โดน นะด้วยความโมโหก็เลยอาศัยจังหวะ
ที่เขาโยนก้อนหินใส่แล้วเดินหันหลังกลับหยิบก้อนหินขึ้นมา
แล้วก็เข้าไปเอาหินเนี่ยทุบใส่ศีรษะเขาจนล้มลงเสียชีวิต
พอเห็นว่าเสียชีวิตไม่รู้จะทำยังไง
ลุงสมานแกบอกแกก็เลยลากร่างของป้าจิลาพรเนี่ย
ไปทิ้งไว้ใต้ต้นมะยมหน้าบ้าน อืม
ที่ว่ามีรอยเหมือนกับศพถูกลากอะ นี่ฮะแล้วก็ไปล้างเลือดนะ ค่ะ
ที่นองอยู่ที่พื้นบ้านแถวแถวต้นพริกของแกอืม
แล้วหนีไปขึ้นรถบขศไปหาลูกสาวที่โคราช
ที่ลูกสาวจะเกลี้ยกล่อมแล้วก็พาพ่อมามอบตัว
พ่อด่าแม่ครับ ครับ ด่าไม่หยุด เอาอีกตั้งน้ำ
ไปรถพลิกปั๊บ กลับมาแล้วมันหยุดด่าเลยเองก็
นี่อายุหกสิบกันทั้งคู่นะฮะผู้ตายป้าจิราพรเนี่ยอายุหกสิบสอง
นะลุงสมานคนก่อเหตุผู้ต้องหานี่อายุหกสิบห้า
แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งผู้ตายเขาด้วยนะ ใช่ค่ะ
นี่เป็นการกล่าวอ้างจากลุงสมานนี่ตำรวจก็เลยพามาชี้จุดที่เกิดเหตุนะฮะ
มาทำแผน นี่เป็นต้นมะยมที่ลากศพป้าจิราพรมา
หลังจากทุบเขาจนตายแล้วนี่แล้วตรงนี้ก็มาล้างเลือด
แถวใต้ต้นพริกที่แกกำลังรดน้ำอยู่เมื่อเช้า
นี่ฮะ ชี้จุดทำแผนนะ แล้วเขาก็พาไปดูต้นพริก ที่บอกว่าถูกกิ่ง
ต้นมรุมของบ้านของป้าผู้ตายหักมาโดน ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเย็น
โอ้โหท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับภรรยาของผู้ก่อเหตุนะฮะ
ภรรยาของลุงสมานอายุหกสิบสองแล้วนะครับ
บอกว่าทางฝั่งของผู้ตายเนี่ยเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านที่นี้เนี่ย
ที่นี่เนี่ยที่ชัยภูมิเนี่ยนะฮะ บ้านประโคมหมู่สามตะบนบ้านชวน
อำเภอบำเน็ตนรงค์เนี่ยเพิ่งมาอยู่ได้ปีนึง ส่วนตัว สามีของเธอเนี่ย ค่ะ
เลี้ยงหลานอยู่บ้านแล้วเพราะว่าอายุก็หกสิบห้าแล้ว
และมักจะมีปากเสียงกับผู้ตายเป็นประจำตั้งแต่ฝั่งนั้นเขาย้ายมาอยู่
เมื่อวานสามีก็มาเล่าให้ฟัง บอกว่ากิ่งต้นมรุมของบ้านผู้ตายเนี่ย
มันหักลงมาใส่ต้นพริกบ้านเรานะ แล้วก็มีปากเสียงกับผู้ตายด้วย
คือภรรยาของผู้ต้องหาบอกว่าก็พยายามห้ามสามีแล้วบอกโอ๊ย
คือเรื่องมันไม่เป็นเรื่อง อย่าไปมีเรื่องมีราวเลย อืม
มันก็ไม่เป็นเรื่องจริงจริงนะ ใช่ค่ะเรื่องมันเล็กน้อยมากเลยอะค่ะ เออ
แต่พอเช้าวันนี้ คือ ภรรยาบอก เดินไปหน้าบ้าน
นอนตายอยู่ใต้ต้นมะยม มองหาสามีตัวเองหายไปไหนไม่รู้
อะไรมะลุมมะลุมนะทำไมฝนไม่มีลมไม่มีทำไมมันกิ่งฮักฮักแบบฮักไอ้ถ้า
พี่เขียนอะ แต่ว่าต้องใส่ลงว่าหมู
ไม่ต้องพูดกับตา ไม่ได้กินก็ไม่ต้องกิน ซื้อข้าวกินเอา ไม่ได้เสียง
เขาบอกงั้นหลายครั้ง เป็นทีไรก็โทรบอกลูกชายเขา
ไม่ใช่ว่าจะเป็นด้วยอะไรหรอกเพราะว่าคนดีกันจ้า
ก็ดูแล นี่ มันไม่รู้เป็นยังไงละไอ้แค่นี้แหละไอ้เรื่องต้นไม้น่ะ
นี่ฮะนี่เมียบอกก็พยายามห้ามผัวนะ พลิกเพลิกมันจะหัก
จะอะไรก็ซื้อกินเอาอะไรก็ได้ สุดท้ายเนี่ยทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับนี่ข้อหานักนะครับ
ส่วนศพของฝั่งของผู้ตายเนี่ยส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ
เดี๋ยวจะแจ้งญาติให้มารับศพกันต่อไป โอ้ที่นี่ก็ต้องนี่ท่านผู้ชมบอก
ลุงก็ต้องไปปลูกพริกในในคุกซะแล้วละมั้งอย่างนี้ จริงค่ะ
เป็นเพื่อนบ้านกันแท้แท้แล้วเรื่องมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โต อืม
ระงับควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะคะกลายเป็นบานปลายแบบนี้ส่วน